คุณผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้นะฮะ
วันนี้ได้ตัวผู้ที่ก่อเหตุแล้ว
ย้อนไปเมื่อกลางดึกคืนสิบเอ็ดเมษายนวันนั้นมีผู้ชายคนหนึ่ง
อายุยี่สิบหกปีเขาถูกยิงเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ บ้านคอนสวรรค์นะครับ
ที่จังหวัดชายภูมิท้องที่สพคสวรรค์นี่นะฮะ

คาอยู่ที่เปรย์ที่ผูกอยู่ที่บ้านเนี่ยฮะ
เป็นกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดนะครับกระสุนเข้าขมับข้างซ้าย
แล้วไปเจาะกระโหลกแบบสมองกระจายออกมาเลยอะ
ตอนนั้นก็ยังแบบเอ๊ะมายิงแบบเสียชีวิตคาเปรย์หน้าบ้านเลย
ใครเป็นคนก่อเหตุเนี่ยลุงของผู้ตายนะครับ
หลังจากที่ หลานชายถูกยิงอะตอนนั้นได้ยินเสียงนะ แล้วก็วิ่ง
ออกมาดูเอาหลานถูกยิงแล้วเสียชีวิตไปแล้วไม่รู้เหมือนกัน
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น แต่ถ้าคิดว่าสงสัยใคร ลุงของบอส
บอกว่าสงสัยเพื่อนของบอสเพื่อนของบอสเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่
ชื่อสดใสงามสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อแอมอายุสามสิบสี่ปีนะ อยู่กับบอส ที่
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่เป็นคนสุดท้ายเหมือนกับมาหากันเป็น
คนสุดท้าย แล้วคนคนนี้ก็ปกติจะมีนิสัยโหดร้ายดุร้ายอยู่
แล้วเคยยิงพ่อตาตัวเองมาแล้วด้วยไม่รู้ว่าก่อเหตุแล้วก็

เด็กคนนี้เคยก้าวร้าวเคยมีคดีมาแล้ว หลายคดีเคยยิงพ่อตามา
แล้ว แล้วก็ไปปีนห้องน้ำแอบดู อ่าเขาก็ดูว่าก้าวร้าว
อันนี้คือคนมือยิงใช่ไหม อ่าคนคนมือยิง มือยิง
คนรอบข้างคนที่ชาวบ้านข้างเขาเขาไปดูกันนะ
อันนี้ที่ลุงของผู้ตายเขาเขาคิดว่านะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึก สิบเอ็ด เมษายนนะครับ
ยิงกันจนสมองกระจายอย่างนี้เนี่ยใครก่อเหตุนะครับ
ทีนี้ที่ลุงเขาบอกว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนของบอสที่ชื่อแอมหรือเปล่า
นี่คนนี้นะฮะคนนี้ที่ชื่อแอมนะ
ก็เลยไปที่บ้านแอมอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับบ้านของผู้ตายนะครับ
อยู่ใกล้ใกล้กันไม่เจอแอมนะฮะแต่เจอยายนะฮะ
คุณยายชื่อคุณยายจำลองอายุแปดสิบปีแล้วนี่คุณยายของแอมนะ
คุณยายเนี่ย ยายจำลองแกบอกว่า หลานชายของแกเนี่ยเป็นคนดีนะแอมเนี่ย
ส่วนเรื่องขดงคดีต่างเคยก่อเหตุอะไรต่างเนี่ยมันก็มีจริงนั่นแหละ
แต่มีเรื่องมีราวก็เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยกลั่นแกล้ง ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนที่ว่าบอสเขาถูกยิงตายายบอกยายก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
เพราะตอนนั้นยายอยู่บนบ้านแต่ได้ยินเสียงปืนเหมือนกันได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
ทีแรกคิดว่าเสียงประทัด พอลงมาข้างล่างเนี่ย ก็เจอเห็นบอสเนี่ย
เขาถูกยิงคว่ำหน้าอยู่กับเปรย์ส่วนหลานชายของยายเนี่ยก็คือแอมเนี่ย

บ่ อืมแล้วได้ยินเสียงตึ้มทีเดียว อืม คิดว่าเสียงตะโพก

เล่น เด็กน้อยสามแฝดน่ะ อ๋อ

กันน่ะ มีเท่านั้นล่ะ
เพราะฉะนั้นนายแอมนี่ก็จะเป็นผู้ต้องสงสัยรายสำคัญนะฮะ
เพราะว่าอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายแล้วก็หายไปเลย
ตำรวจก็ตามตัวอยู่สองวันนะฮะสพคอนส
ได้รับแจ้งจากแม่ของแอม
บอกว่าลูกชายกลับมาที่บ้านมาขอข้าวกินหิวข้าว อ่าตำรวจก็เลย อืม
ไปที่บ้านฮะแล้วก็คุมตัวได้นะครับ ควบคุมตัวมาดำเนินคดี
นี่แม่ของแอม แม่บอกว่า ลูกชายเนี่ยพอมาถึงบ้านเนี่ย ก็เล่า
ให้ฟังนะแม่ก็ถามว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นไปยิงเขาตายหรือ
เปล่า ลูกชายเนี่ยเล่าว่าอย่างนี้แอมบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
โดนบอสเนี่ยพยายามจะเข้ามาฆ่ามาทำร้ายก่อน ก็เลยต้องใช้ ค่ะ
ปืนที่พกติดตัวอยู่เนี่ยยิงใส่เพื่อป้องกันตัวจนเขาเสียชีวิต
ยิงบอสเสร็จก็ตกใจก็วิ่งหนีไปก็หลบไปอยู่วันสองวันวันนี้
หิวข้าวเลยกลับมาที่บ้าน ทีนี้แม่บอกว่าแม่กลัวลูกชายเนี่ยจะ
ถูกวิสามัน ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจเนี่ยมาคุมตัว
บ่เห็นกัน บ่บ่ได้ยินเสียงทะเลาะว่า ได้ทะเลาะได้อย่างกันก่อนบ่
แว่งกันบ่ด่ากันจักเทื่อบ่ได้ยินเสียง อยู่ซื่อๆเนี่ย
เขาถามลูกว่าเป็นอย่างค่อยยิงเขา อันผมต้องป้องกันตัวได้แม่
เขาอ้างกับแม่ว่าเขาป้องกันตัวเขาจะถูกทำร้ายก่อน
ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายก็คือบอสด้วยนะฮะ
เพราะไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว ภูมิกับการสพคอนสวรรค์นะครับ
วันนี้ก็นำตัวในแอมเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ฮะ
คุมตัวขึ้นรถไปไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ คือแอมเนี่ยเขาสารภาพเขาอ้างว่าอย่างนี้เขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเขานั่งเล่นอยู่ที่เปลหน้าบ้าน
แล้วบอสเนี่ยก็มาหา แล้วใช้ปืนที่พกมาด้วยเนี่ยมาทำร้ายเขาก่อน
เขาก็มีปืนพกติดตัวอยู่เหมือนกัน เขาก็เลยชักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่บอสไปหนึ่งนัด
แต่มันเข้าศีรษะพอดี อ้างว่ายิงเพื่อป้องกันตัว จากนั้นก็ตกใจก็หนีไปก่อน
เอาปืนกับโทรศัพท์มือถือไปทิ้งแม่น้ำ ห่างจากบ้านราวสามกิโลเมตร
แล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้านในช่วงเช้าวันนี้
เขาจะทำอะไรพี่ เขามีปืนหรือว่า แล้วพี่มีปืนไหม แล้วเราทำไปเพราะอะไร โยนไปทั้งหมดโยนไปทั้งหมด เขาก็จะมาทำร้ายผม เขามีปืน มีครับ ก็ ผมไปยิงเขาเขาก็ยิงผม เขายิงเขายิงพี่เหรอ ก็ไม่กลัวครับ อ๋อนี่เหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นที่บ้านของของแอมเอง
ตอนทำแผนนี่วันนี้มีชาวโบ้งชาวบ้านนะมีญาติของบอสเนี่ยเขามาดูกันเยอะเลย

ก็ลูกหลานเขาอาจจะเป็นอย่างที่คุณแม่กับคุณยายเขาบอกก็ได้ใช่ไหม
เราก็ไม่รู้แต่ชาวบ้านเขาก็จะมองอีกมุมนึง

อะไรยังไงก็แล้วแต่คุณก็ไปยิงเขาตายอย่างนี้ไม่ได้
สพคอนสวรรค์ก็คุมตัวไปดำเนินคดีต่อนะฮะ

ก็แจ้งข้อหาไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

แม้ว่าผู้ต้องหาจะอ้างว่าป้องกันตัวก็ไปสู้คดีกันต่อไปกันแล้วกัน